เรามาต่อกับการวิเคราะห์สภาวะทางเศรษฐกิจ
รวมทั้งการลงทุนเช้าวันนี้นะครับ

มาพร้อมกับคุณธนรัฐอิสระกุลครับ
ท่านเป็นผู้อำนวยการสายงานวิจัยจากหลักทรัพย์บัวหลวง
ก๊อฟสวัสดีครับพี่เอก ขอต้อนรับเข้าสู่ Econ Index กับครอบครัวบัวหลวงนะครับก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วย นะครับก็เช้าวันนี้ก็ชุ่มฉ่ำนะฝนตกนะ นะครับแต่ตลาดหุ้นนี่ก็ชุ่มฉ่ำเหมือนกันสวัสดีครับครับ
เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นอยู่ในแดนบวกทั้งวันเลยนะครับ ก็ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้าจุดเจ็ดเก้า จุดนะครับ บวกไป เก้าจุดเก้าสี่ จุด ระหว่างวันนี้ ครับ
ทำจุดสูงสุดด้วยนะ นะครับบวกไปสิบกว่าจุดนะ ไม่ได้เห็นนานแล้วนะ นะครับวอลุ่มการซื้อขาย สามหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ล้านนี่ถือว่าเยอะกว่าค่าเฉลี่ยทีเดียว นะครับครับผมไม่ได้เห็นนานแล้วนะขึ้นมาถึง สิบ จุดอย่างเงี้ย ครับ
เพราะว่าค่าเฉลี่ยของปีนี้น่าจะโอ้โหผมเห็นเทรดสองสัปดาห์ก่อนนะ
อยู่ประมาณ สามหมื่น ต้นๆ ตอนนี้เริ่มขึ้นมานิดนึง นะครับ อืมครับ ครับ
แล้วก็คนที่ซื้อสุทธิเมื่อวานนี้นะครับคือนักลงทุนภายในประเทศนะครับ ครับ
ซื้อไป แปดร้อยห้าสิบสี่ ล้านนะครับนักลงทุนสถาบันซื้อไป สี่ร้อยห้าสิบสาม ล้านนะครับ
ขณะที่นักทุนต่างชาตินี้เมื่อวานนี้ขายออกมาสุทธิ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ล้าน นะครับ ครับ
แต่ดูต่างชาติขายแต่ค่าเงินก็ยังดูปกติอยู่ใช่ไหมครับพี่เอก
ติอยู่ครับ ก็ยังเป็นทิศทางการแข็งค่าต่อเนื่อง นะครับ อ่า
เมื่อวานนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเห็นตลาดหุ้นขึ้นเยอะๆเริ่มกลับมาคึกคัก

คึกคักดีฮะ ไม่เห็นตลาดขึ้นอย่างนี้มานานแล้วนะครับ
แล้วก็ ในเมื่อวานนี้นะครับจะเห็นได้ว่าหุ้นที่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นหุ้นขนาดใหญ่นะเลยนะ นะครับ อืม
ว่าจะเป็นหุ้นพลังงานนะครับหุ้นทางด้านของธนาคารก็มีการปรับตัวขึ้นได้ดีครับ
นะครับแต่วันนี้ต้องติดตามนิดนึงนะครับ
เพราะว่าทางต่างประเทศเนี่ยก็มีเหตุการณ์ที่ค่อนข้างกระทบกับตลาดหุ้นทั่วโลกเหมือนกันนะครับ
ก็วันนี้ทางเกาหลีเหนือ เมื่อคืนใช่ไหม
เมื่อคืนเมื่อคืน ยิงแล้วใช่ไหมพี่
ยิงข้ามประเทศญี่ปุ่นไป นะครับ ใช่ครับ
เช้านี้นี่ดัชนีนิกเกอีนะครับเปิดมาลบร้อยกว่าจุดแล้วนะครับ ครับ
นั้นก็น่าจะมีมาตรการตอบโต้เหมือนกันนะครับจากทางญี่ปุ่นนะครับ
ก็ต้องติดตามสถานการณ์หน่อยว่าเมื่อวานนี้โอ้โหอาจจะขึ้นมาดีมาก
แต่วันนี้นี่ทั่วโลกเริ่มมีการสั่นคลอนนิด
นะครับเพราะฉะนั้นพี่เอกมองภาพตลาดทั่วโลกเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
แต่สินทรัพย์ที่ทำให้ในแง่สินทรัพย์ที่ปรับตัวขึ้นแรงเมื่อคืนนี้ก็คือ

ราคาทองคำในตลาดโลกตอนนี้เนี่ยทะลุระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญต่อออนซ์ขึ้นไปแล้วนะครับ
โอ้โห ยิ่งเกิดสงครามทองคำนี่ยิ่งขึ้นใช่ไหม
ก็ทุกคนกำลังมองว่าพอมีสถานการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ
เงินก็จะหนีไปส่วนสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยอย่างเช่นตัวทองคำนะฮะ อืม
ทองคำในบ้านเราเองตอนนี้อยู่ที่ระดับประมาณสัก สองหมื่นหกร้อย บาทละ

เพราะฉะนั้นใครซื้อก่อนหน้านี้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย
ตอนนี้โอ้โหยิ้มหมดแล้วนะครับตอนนี้พันสามแล้วนะครับ
แต่เมื่อวานนี้ทางต่างประเทศนะครับ
อย่างดาวโจรหรือทางยุโรปนะ
ตลาดหุ้นก็อยู่ในกรอบแคบๆเหมือนเดิมนะครับ
เมื่อวานนี้ดาวโจนส์นี่ลบไปแค่ ศูนย์จุดสองศูนย์ จุดนะ นะครับ เอ้ย ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอืม ครับ

ทางอังกฤษนะครับก็ลบไปนิดเดียวลบ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ทางเยอรมันลบนิดมากหน่อยนะครับลบ ศูนย์จุดสามเจ็ด จุด อ่า สามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก็น่าติดตามเหมือนกันเพราะว่าทางฝั่งอเมริกา
ตอนนี้น่าจะมีเรื่องพายุเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับ

ก็ทำให้กลุ่มของทางด้าน โซนเท็กซัสเนี่ย
ซึ่งผลิตน้ำมันค่อนข้างเยอะด้วยนะนะครับกระทบขนาดไหนครับพี่เอก
โซนนั้นเนี่ยเป็นโซนที่เขาเรียกว่ามีแหล่งผลิต
ในเรื่องของตัวพวกโรงผลิตโรงกลั่นเยอะมากเลยนะครับ
เวลาเกิดเหตุการณ์ในเรื่องพายุเข้าเนี่ยนะครับทำให้พวกโรงกลั่นเนี่ยต้องมีการปิดครับ อืม
ปิดก็คือไม่ทำการผลิตน้ำมันออก

ถ้าเราไปดูเหตุการณ์ในอดีตนะครับท่านผู้ชมอาจจำได้นะครับ

ก็ส่งผลให้ในเรื่องของตัวราคาค่าการกลั่น
มีการปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างแรงทีเดียว นะฮะอืม นะครับ
ก็ในโซนนั้นนี่เขาบอกว่ากำลังการกลั่นนะครับ
น้ำมันดิบเนี่ยปริมาณนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน ล้านบาร์เรลต่อวัน
ถ้าเกิดปิดไปนี่น้ำมันนี่หายออกไปเลยนะ แล้วอย่างนี้กระทบกับราคาน้ำมันในแง่ไหนบ้างครับ แน่นอนครับจะกระทบใน
มีโอกาสทีเดียวนะฮะจะเข้ามาอีกครับ อะนะครับวันนี้พี่เอกเอาสไลด์อะไรมาฝากท่านผู้ชมบ้างครับ อะนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงในเรื่องของเกี่ยวกับทางด้านหุ้นโรงกลั่นนะ
เราก็มีสไลด์นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ
ปัจจุบันนี้เราเห็นสไลด์แรกนะครับที่เตรียมมา
ก็คือในเรื่องของเกี่ยวกับพายุนะครับทอร์นาโดที่เกิดขึ้นนะครับ

ทำให้ในเรื่องของตัวหุ้นโรงกลั่นเนี่ยนะครับได้รับประโยชน์

อะไรแบบนี้นะฮะจะเป็นหุ้นที่เรามองว่าน่าจะได้ประโยชน์

เพราะฉะนั้นในสไลด์ที่หนึ่งเนี่ยในหุ้นกลุ่มโรงกลั่นนะครับ
พี่เอกบอกเลยว่าซื้อเก่งกำไรใช่ไหม ใช่
ก็เขาบอกว่าในอดีตนี่ค่อนข้างเห็นตัวเลขค่อนข้างชัด
ถ้าเกิดเหตุการณ์ภัยธรรมชาติแบบนี้

ใช่ราคาพวกค่าการกลั่นจะมีการปรับตัวขึ้น

นะครับอย่างเช่นพายุทางด้านของแคทรีนา

เราจะให้ดูว่าค่าการกลั่นเนี่ยขึ้นแรงยังไงบ้าง

เห็นได้ว่าค่าเงินกลั่นมีการปรับตัวขึ้นหลาย

ค่าการกันจะปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างดีทีเดียว

เพราะฉะนั้นในการวิเคราะห์นะครับจริงๆง่ายๆก็คือ

มาลองเปรียบเทียบดู ช่วงนั้นเป็นอย่างไรถูกต้อง

ตอนนี้ค่าการกันเริ่มกระเตื้องสูงขึ้นแล้วใช่ไหมพี่

จะให้ดูนะครับเปอร์เซ็นต์ด้านล่างที่เป็นรูปสีน้ำเงินสีเข้มเนี่ย

รองลงมาจะเป็นตัวบางจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวท็อป
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เพราะฉะนั้นในกลุ่มของแก๊สโซลีนเนี่ย

เพราะฉะนั้นเลือกหุ้นใน ห้า ตัวนี้
ที่ติดตามกับแก๊สโซลีนได้ก็คือ
เพราะฉะนั้นแนะนำเล่นเกรงกำไรได้ใช่ไหม

นะครับอะนะครับอันนี้คือกลุ่มน้ำมัน ครับ
แต่ตัวเลขที่น่าติดตามปีนี้เหมือนกันนะครับ

นะครับนักลงทุนต่างชาติตอนนี้เนี่ย
รู้สึกเหมือนกับว่าไม่ค่อยลงทุนในตลาดหุ้นไทยแล้ว อืม

ซึ่งเป็นการระดมบริษัทจดทะเบียนนี่กว่า

ซึ่งนักลงทุนกองทุนต่างชาติเนี่ยก็น่าจะมาฟังงานนี้เหมือนกัน

ต่างชาติจะกลับมาซื้อหุ้นไทยได้หรือเปล่าใช่ไหมพี่เอก ใช่

ซึ่งอาจจะส่งผลให้ตลาดหุ้นไทยในปลายปีเนี่ยน่าจะดูดีขึ้น

ขอส่งคืนให้ทางห้องส่งเลยครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยกับคำแนะนำ